เรื่องวุ่นของแม่ค้ากับชาวบ้านริมตลาดที่ที่ชุมพรกันหน่อย
ผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อของครับไปจอดรถมอเตอร์ไซค

แต่ไปเจอแม่ค้าเจ้าถิ่นฉันจะจอด
เข็นรถเขาถอยออกมาแล้วเอารถตัวเองเข้าไปจอดแทน

เกิดขึ้นบ่อยไปดูภาพเลยครับ
คำถามคือทำไมคุณป้าทำแบบนี้

ทำไมต้องไปเข็นของเขาออกแล้วเอาของตัวเองเข้าไปจอดแทน
นี่คือริมถนนหน้าห้างหลังตลาดสดชุมพร

ชุมพรครับผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าเธอเนี่ย

ซึ่งมันเป็นช่องจอดแล้วเป็นถนนสาธารณะ

แต่มีแม่ค้าเจ้าถิ่นเขาขายดอกไม้พวงมาลัย

ขี่รถมาเอ้าไม่มีที่จอดทำยังไงดี

แล้วก็ค่อยเอารถของป้าเข้ามา

เกี่ยวสินี่รถตัวเองยังไง

ฉันจะจอดตรงนี้ขอขยับหน่อยนะครับ

สุดท้ายแล้วเธอมารู้ภายหลังว่า

เป็นรถของแม่ค้าร้านนี้ทั้งหมด

มันเป็นถนนสาธารณะที่สำคัญ
แม่ค้าขยับรถเธอไปคูดกับรถ

เธอก็เลยเอาภาพนี้ไปแจ้งความที่สพ.

ยังไม่รู้เลยว่าตำรวจจะดำเนินคดีให้ไหม

มันเป็นแค่รอยเล็กน้อยเองนะอย่างนี้ครับ เอาจริงนะแต่พอมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องไปถามความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าเราก็ลงพื้นที่ไปกับรองประหลัดเทศบาลเมืองชุมพรแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจเลย
จริงปัญหานี้มันเรื้อรังมานานมากแล้วนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าปัญหามันเรื้อรังคือใครมาจอดตรงนี้ไม่ได้อะจะโดนไล่หมดเลยอะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่ถูกร้องเรียนอีกบอกว่าบอกว่าแม่ค้าเนี่ยเขาทำไมเขาชอบตั้งของล้ำฟุตปาดแล้วก็ลามมาถึงทางม้าลาย
คืออย่างที่เราบอกว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกนะนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยเอาตั้งของไปวางล้ำฟุตบาทบ้าง
ลามไปถึงทางม้าลายคนข้ามบ้างนะฮะชาวบ้านก็ไม่สะดวกนะฮะปัญหานี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจกันกับแม่ค้าด้วย
ซึ่งแม่ค้ารับปากจะให้ความร่วมมือส่วนเรื่องรถล่ะฮะที่เสียที่มันโดนเข็นไปคูดเนี่ยตำรวจก็เดี๋ยวจะให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันก่อน
ว่าแม่ค้าเขาจะช่วยเหลือดูแลอย่างไรบ้าง นะครับอ้าวยังไงก็ดูแล้วกันนะคันไหนที่มันเสียนะแม่ค้านะ ค่ะ
เอาออกไปซ่อมเอาไปจอดที่อื่นที่บ้านดีไหม อย่ามาไว้ตรงนี้เลย
เพราะคนที่เขาขี่รถมาจอดเขาก็ไปซื้อของร้านแม่ค้านั่นแหละ นะครับช่วยๆกันใช่ค่ะ